ท่านผู้ชมครับไปดูฝ่ายปกครองที่บุกไปในบ้านพักหลังหนึ่ง
อยู่ที่ชุมชนเพชรเยี่ยมหลังโรงพยาบาลเซ็นต์แมรี่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เพราะว่าเขาแอบลักลอบเล่นไพ่กันนะฮะเดี๋ยวไปดูตอนที่เขาเข้าไปจับนะฮะท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าคนที่เล่นเนี่ยหนึ่งในนั้นสามีเขาเป็นคนแจ้งเองมีภาพไหมตอนที่บุกเข้าไปจับกันนะครับ

นี่เรียบร้อยเลย ไอ้หมานี่มันก็แสบจริงๆ
เห่าแจ้ง ไม่แจ้งสิมันเห่าตอนหลังอะสิ มันเห่าตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงวงแล้วเนี่ย
ไม่ทันเนอะถ้าเห่าก่อนหน้านี้เผื่อหนีทัน วงนี้เขาเล่นไพ่รัมมี่กันฮะ
รัมมี่เขากี่คนคุณเขียนมาสอน อ๋อ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เคยเล่น แหมมาหลอกถามนะ
สี่คนผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งของกลางก็ไพ่หนึ่งสำรับนะครับ
เงินสดสี่พันบาทนะฮะและคนแจ้ง ก็คือสามีของผู้หญิงที่เป็นผู้ต้องหาในวงนี้ฮะ
ผู้หญิงที่อายุประมาณสี่สิบสี่สิบกว่าเนี่ยนะฮะ
สามีบอกว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับเพราะว่าภรรยาเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องหยุดอยู่บ้านกันใช่ไหม

ไม่ต้องไปออกนอกบ้านไม่ต้องไปทำงานที่ทำงานหยุดอะไรก็ว่ากันไป
เธอใช้เวลาว่างด้วยการไปเล่นไพ่รัมมี่

ทีนี้สามีก็กลัวกลัวว่าภรรยาไปเนี่ยจะติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าบ้านหลังนี้เขากำลังเล่นไพ่กันอยู่

ก็พาไปนะฮะนอกจากดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับกันไปแล้วนะครับ
ละสองพันบาท ก็จับตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ก็โชคดียังไม่มีใครไข้ขึ้นสูง
ก็ไม่ยอมทำตามกฎเขาด้วย ใช่ไง
ใช่ไหมต้องต้อง มันต้องลุ้นใกล้กัน เอาเหรอ แล้วเขายังไงต่อ